ผัวเมียกันบ้างครับก็เหมือนลิ้นกับฟันนะฮะ
แต่เหตุการณ์นี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปัญหาผัวเมียอลละเวงหรือเปล่า
คือฝ่ายชายเนี่ยนะครับเขาไปทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้
แล้วก็ส่งเงินมาให้กับเมียและลูกซึ่งอยู่ที่ประเทศไทย
เขาบอกว่าเขาส่งเงินมาให้เดือนละหลายหมื่นเลยนะ
วันดีคืนดีเมียของเขาซึ่งอยู่ประเทศไทย
ถูกรางวัลที่หนึ่งได้สิบสองล้านบาท

จะได้แบบมาทำงานแล้วก็มีอาชีพสุจริต

ปรากฏเมียไม่แบ่งเงินให้สักกระบาท

เขาเลยมาพบกับทนายรณรงค์แบบที่เห็นเนี่ยครับ
ทนายคู่ใจร้องขอความเป็นธรรม

นายเอกหรือว่านายนารินอายุ สี่สิบเจ็ด

มาพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม

ผมถูกเมียที่อยู่กินกันมาเป็นสิบสิบปี

หอบเงินรางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้านบาท

ไม่พอยังไปแต่งงานใหม่อีก

บอกว่าเขากับเมียอยู่กินกันมาประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้ว

ปี ห้าเจ็ด ไปทำงานที่เกาหลีใต้
ตอนนั้นไปทั้งผัวและเมียนะครับ
ลักลอบไปทำงานแบบผิดกฎหมาย
เป็นผีน้อยอยู่แบบหลบซ่อน
ต่อมาเมียท้องก็เลยบอกว่า
จ๋าถ้างั้นกลับไปอยู่เมืองไทยก่อนเถอะ

สวัสดิการการคุ้มครองอะไรต่างก็ไม่มี

เดี๋ยวพี่จะเป็นเสาหลักส่งเงินส่งทองดูแลให้เอง

ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนเขาบอกว่าเขาให้เดือนละ สองถึงสามหมื่นนะ

ต่อมาครับเอ๊ะมันมีรางสังหรณ์แปลกๆเหมือนเมียเปลี่ยนไป
ท่าทีแปลกไม่ค่อยดูแลลูก
ปีก่อนครับรู้ว่าเมียถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินสิบสองล้าน

ชีวิตเราไม่ต้องเหนื่อยแล้วเว้ยไม่ต้องมาทำงานผิดกฎหมายที่เกาหลีใต้
ต่างบ้านต่างเมืองอีกแล้วกลับไทยดีกว่า ครอบครัวรวยแล้วนี่มีตังค์แล้ว
ปรากฏกลับมาถึงโอ้โหใจแตกสลายครับเพราะว่า เงินสิบสองล้านเมียไม่แบ่งให้
แล้วยังชิ่งไปแต่งงานใหม่ กับ ผู้ชาย คนนี้ที่ เป็นตำรวจด้วย ไม่รู้ตอน แรกก็ ไม่ไม่คิดว่าจะบอกใคร
เขาบอกเขาเสียใจมากอยู่กันมาตั้งหลายสิบปีทำไมทำกันแบบนี้
แล้วเห็นภาพคู่รักคู่ใหม่ซึ่งฝ่ายหญิงเคยเป็นเมียเก่าของเขา
เขาบอกเลยว่ามันเจ็บช้ำจริง ๆ ครับ ไม่ถูกมันก็ร้องไห้ก็ร้องไม่ได้มัน มันก็แย่นะครับตอนแรกผมกลับมาผมว่าจะจะไปที่ที่บ้านเลย

เขากับเมียไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะ
แต่ก็ทุกคนก็รู้ในหมู่บ้านก็รู้ว่า
เป็นผัวเมียกันแล้วก็มีลูกด้วยกันทั้งสามคน
อันนี้ฝ่ายชายเล่า ฟังความอีกด้านจากฝ่ายหญิงกันบ้างครับ ค่ะ
ดีค่ะเพราะว่าล่าสุดครับ คุณชวีวัน เมียของผู้ชายคนเมื่อกี้
เธอเดินทางไปที่โรงพักบ้านค่ายครับ
นำหลักฐานเป็นแชทข้อความที่นายเอกเนี่ยเคยส่งข้อความ
มาบอกว่าส่งเงินให้ เงินขายรถขอแบ่งเงินที่ถูกลอตเตอรี่
หน่อยจะเอาไปเริ่มต้นใหม่เนี่ยครับ เธอเอาหลักฐานนี้มาโช
ให้ตำรวจแล้วลงบันทึกประจำวัน เธอยืนยันว่าเธอและนายเอก
เนี่ยอยู่กินกันแบบไม่ได้จดทะเบียนสมรส นี่นะฮะ แม้จะอยู่
กันมาเป็นสิบสิบปีก็ตาม เรื่องราวที่เกิดขึ้นนายเอกเป็นฝ่าย
บอกเลิกเธอก่อนที่เธอจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำ เรื่องนี้ ค่ะ
คนในหมู่บ้านเขารู้กันดีสองปีก่อนนายเอกบอกเลิก แล้วพอมาถูก
รางวัลที่หนึ่งจู่ๆจะมาขอแบ่งเงินและอ้างว่าเอาไปทำธุระอ้าว ฉัน
ต้องให้ด้วยเหรอ ก็ฉันถูกรางวัลหลังจากที่เธอมาขอเลิกกับฉันแล้วเนี่ย
แล้วที่เขาบอกว่าส่งเงินมาให้ลูกให้เมียใช้เดือนละสองหมื่นสามหมื่น
อันนี้พอไปตรวจสอบแล้วเธอบอกว่าไม่ถึงนะ
ที่ส่งมาเนี่ยไม่เคยถึงมือฉันหรอก
ส่งเข้าบัญชีลูกโดยตรงแล้วส่งมาแค่หลักพัน สามพันสี่พัน อืม

เธอเลยบอกว่าเอกพูดความจริงเถอะ
ขอให้พูดความจริงและขอให้สังคมนั้น

ขอให้ฟังความรอบด้านและขอความเป็นธรรมให้กับตัวเธอด้วยครับ
เลิกกันนานแล้วค่ะ
เลิกกันนานหมายถึงว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส
ใช่ แล้วก็ ไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วเขาก็โทรมาบอกเลิกเอง
คือโทรมาบอกเลิกนานหรือยังครับเนี่ยประมาณ
นานแล้วค่ะก่อนถูกก่อนจะถูกหวยพอ
พอเขากลับมาจากเกาหลีแล้วเขาก็ส่งไลน์มาส่งอะไรทางมาหาลูกสาวเขาเขาบอกว่าจะขอ

ก่อนหน้านั้นเขาเคยขู่เคยอะไรเราไหม
ครอบคลุมทั้งหมดเลยครับ ก็เคยมีบ้าง
เธอบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยมีขู่อะไรเธอมาด้วยนะฮะ แล้ว ก็พอมาเจอแบบ นี้ก็เลย ต้องเอา ล่ะแจ้งตำรวจก็แล้วกัน เลิกกันนั้น หมายถึงว่าไม่ ได้ จดทะเบียน สมรส ก็
เมื่อวานเนี่ยพี่สาวของเธอก็ยืนยันว่าน้องสาวเนี่ยเลิกรากับฝ่ายชายมานานแล้วก่อนที่จะมาถูกลอตเตอรี่ด้วยนะครับ
แล้วผู้ชายคนใหม่ที่เป็นตำรวจเนี่ยคือเขาก็หย่าร้างกับเมียเขาแล้ว
ทำถูกตามขั้นตอนอะไรต่างก่อนจะมาคบหาดูใจ
แล้วก็อยู่กินแต่งงานกันกับคุณชวีวันอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากฝั่งฝ่ายหญิง
ทนายรณรงค์ว่ายังไงบ้างทนายบอกว่ากรณีผัวเมียอยู่กินกันมานาน
มีการส่งเสียเลี้ยงดูกันแม้จะไม่ได้จดทะเบียนสมรส
คุณผู้ชมฟังให้ดีนะครับ แม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ค่ะ
แต่เป็นที่รับรู้ของคนทั่วไปดังนั้นเงินรางวัลลอตเตอรี่
ต้องแบ่งกันคนละครึ่งตามกรรมสิทธิ์ร่วมความเป็นผัวเป็นเมีย
ในทางคดีต้องไปฟ้องศาลเพื่อขอแบ่งกรรมสิทธิ์คนละครึ่งก็คือคนละหกล้าน
ส่วนผัวใหม่เนี่ยถ้าหากรู้ว่าเขายังไม่เลิกกัน
แล้วยังจะเข้ามาแต่งงานเข้ามาเป็นมือที่สามอันนี้ต้องระวัง
ถ้าหากเป็นข้าราชการด้วยเนี่ยมีสิทธิ์ว่าจะถูกยื่นฟ้องแล้วก็ตรวจสอบทางวินัย
เผลอๆโทษหนักถึงขั้นออกจากราชการ อันนี้กรณีถ้าหากว่าจงใจกระทำความผิดนะอืม
ทนายรณรงค์บอกเพิ่มเติมครับ ผัวที่ดีคือผัวที่นอนข้างๆ
ไม่ใช่ผัวที่ทำงานหนักอยู่นอกแล้วส่งเงินให้ใช้ทุกเดือน
อ้าวความจริงสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบและฟังคำชี้แจงต่อไปครับ
มันกลายมาเป็นเรื่องของลอตเตอรี่ที่เกิดขึ้นอีกแล้วเนอะ
ครอบครัวเหมือนถูกรางวัลลอตเตอรี่เราอ่านหลายครั้งนะคะ
เงินเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครแม้แต่ความเป็นผัวเป็นเมียดูสิฮะ
หลายคนถูกลอตเตอรี่เยอะไม่มีความสุขเลยนะคะ